เอาจริงถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็คงเซ็งเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของคลิป

ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ไปเจอจริงไม่ใช่
งเต็นต์นอนตรงนี้อยากได้บรรยากาศเงียบสงบ
แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นรีสอร์ทโอ้โห

เที่ยงคืนกว่าแล้ว
แก๊งนู้นเขายังเสียงดังกันอยู่เลยอะ
เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
มีการตะโกนมาด้วยนะบอกว่า

ไม่นอนได้ไงทุกคนมันเที่ยงคืนแล้ว นี้ เขาหลับเขานอนเหรอเฮ้ยเบา
ตอนนี้มีเต็นท์ข้างๆที่อยู่ฝั่งฝั่งผมอะ
เขาก็ตะโกนไปฝั่งนู้น

ร้านที่อยู่ข้างฝั่งนู้นก็มีแต่การบอกเอาเลยเอาเลย

ผมอยู่ในเต็นท์นะทุกคนผมออกไปถ่ายไม่ได้นะ

อันนี้คือเสียงของเต็นท์ที่อยู่ข้างๆนะ

โอ้โหคุณต้นเจ้าของคลิปบอกว่าไม่ไหวอะ
นอนฟังแบบนี้ตั้งแต่ประมาณสามทุ่มกว่าจนถึงแบบ
เที่ยงคืนครึ่งจะนอนแล้วเป็นเวลาที่จะต้องนอน

เขาไปกางเต็นต์อยากได้แบบดื่มดำธรรมชาติ

โอ้โหใช้คำว่าแหกปากได้ไหมเมื่อสักครู่

ชาวเน็ตบอกว่าแหกปากร้องเพลงอยู่นั่นเองนะคะ
คุณต้นเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็ตั้งคำถาม
ทุกคนมีความเห็นยังไงครับตอนนี้เที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่สองมกราคมสงสัยพี่ตูนเข้าสิง
ดูคลิปให้จบนะนอนฟังมาสองชั่วโมงแล้ว

ออกมาตะโกนแจกกล้วยเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รีสอร์ทที่จังหวัดนครนายก

ถามว่ามีคนชื่นชมไหมล่ะ พฤติกรรมแบบนี้ ไม่ได้อวยพรให้นะไอ้รวย ขอให้รวยนะคะนั่นแหละแบบ
นั้นแหละค่ะนี่บางคนบอกว่าระยะไกลแบบนี้
อยู่คนละฝั่งด้วยผมขอเสนอวันหลังนะถ้าเกิดคุณจะไปพกหนังสติ๊กไปด้วยทุก

ถึงบอกว่าดีที่มีน้ำกั้น

ใช่ค่ะนี่ค่ะบางคนก็บอกว่าอันนี้แรงนะ

ก็บางคนก็บอกว่ามาขอส่วนบุญไงนะคะ
เสียงดังยังพอทนแต่เสียงผิดคีย์นี่ทนไม่ได้หรอก
นี่ขนาดไม่ได้ใช้ไมค์นะตะโกนด้วย
ใช้คำว่าแหกปากเถอะค่ะถ้าจะพูดขนาดนี้นะคะ
แชร์ไว้ส่งต่อให้ญาติให้คนที่ทำงานมันดู
เผื่อจะมีคนจำมันได้จะได้อายมั่ง
บางคนก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรครับคิดแบบนี้
บางคนก็บอกว่าเออถ้าเกิดเจอคนหัวร้อน
มีปืนนะคงกดใส่หมดแม็กซ์แน่นอน
เมาแล้วอย่าหาทำแบบนี้เสี่ยงร่างเป็นรูมาก
ซึ่งก็จริงเห็นไหมส่วนใหญ่นี่คือต่อว่า

คุณต้นค่ะนักข่าวของเราติดต่อสอบถามไปนะ

กางเต็นต์จะไปนอนคนเดียวชิลกับธรรมชาติ
กลายเป็นว่าต้องมาเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวบ้าบอแบบนี้

ดื่มกินกันจนเมาร้องเพลงเสียงดังตั้งแต่สามทุ่ม

แล้วเต้นข้างพยายามพูดดีแล้ว

สุดท้ายคนที่ร้องเพลงเนี่ยตะโกนกลับมาบอกขอโทษ
ขอโทษเพื่อนผมเป็นกะเทย

เรื่องจบสักประมาณตีหนึ่งกว่าคุณต้นจะได้นอน

ทำไมรีสอร์ทที่กลุ่มนั้นเข้าไปพัก

ว่าไม่ควรเกินสี่ทุ่มคุณควรต้องเงียบแล้ว

ปรากฏว่าคือล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืนก็แล้ว
ทำไมรีสอร์ทไม่เตือนว่าห้ามส่งเสียงดังค่ะ

เขาต้องการไปเสพธรรมชาติความสุขความสงบ

เขาบอกว่าที่โพสต์เนี่ยไม่ได้ต้องการประจานรีสอร์ทนะคะ

คุณช่วยพกมารยาทใส่ถุงไปด้วย
เกรงใจคนที่ไปเที่ยวด้วยนะคะ